เรื่องของของกินกันบ้างดีกว่าน้องใบตอง

เขาบอกว่าเป็นอาหารต้นตำรับแจงลอน

บอกเลยผมก็ไม่รู้จักแล้วหน้าตาเป็นยังไง
เขาบอกว่าที่สัตหิบจังหวัดชนบุรีแจงลอนอร่อยมาก
ถ้าไม่รีบไปกินเดี๋ยวจะไปไม่ถึงนะ

ป้าย่างตั้งแต่เช้ายันเย็นร้อยโล

ที่นี่

คนที่แก่กว่าเราเขาบอกว่าไม่ใช่นะ
มันเป็นแจงลอนไม่ใช่จันลอน
ออกมาขายตรงนี้ประมาณสี่สิบปีแล้ว
เนื้อตะลอนมันก็เหนียวแล้วก็นุ่มข้างใน

แล้วก็เครื่องแกงแล้วก็เครื่องปรุงน้ำปลาน้ำตาล

เรียกหลายชื่อโชกุลน้ำดอกไม้อย่างเดียวกัน
แต่เป็นตัวเล็กนะ เป็นปลาตัวเล็ก
ปลานี้เนื้อจะเยอะแล้วก็เนื้อมันจะขาว
ต่างจากทอดมันที่ว่าใส่มะพร้าว
เพราะว่าทอดมันใส่ถั่วอันนี้ใส่มะพร้าวแค่นั้น
ก็มีทั้งเผ็ดทั้งเค็มทั้งหวานทั้งมัน
มันไม่เลี่ยนน้ำมันไงถ้าทอดมันมันทอดมันจะอบน้ำมันใช่ไหม
อันนี้บางคนเขาก็ชอบว่ามันไม่ต้องไปทอดน้ำมันมันเลี่ยน
พ่อแม่เขาทำพวกตระกูลนี้อยู่แล้ว
เป็นห่อหมกทอดมันแล้วก็มีจันลอนด้วยสามอย่างเลย
สูตรก็มาจากแม่กับพ่อที่ทำ

ก็ดีกว่าใช้แก๊สเพราะลูกมันกลมไง
ก็จะไหม้แต่ผิวนอกนะข้างในมันก็จะไม่สุก
สแตนเลสจ้ะเป็นเตาสแตน
แล้วย่างใช้มือหมุนเองไม่ได้ใช้เครื่องแบบนี้

ปีเนี่ยค่ะเพราะว่าป้าไม่ไหวกับย่างแล้ว

ลูกค้าบอกนะมาแล้วมาไม่ถึง

ซื้อไปเอาไปทานที่นู่น

ไปถึงนู่นเขาก็ยังแข็งอยู่

ตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงสามโมงเย็นค่ะ
ปักหมุดที่วัดสัตหีบได้เลยค่ะ
แล้วก็เดินมาตามมีซอยมาทางตลาดอะค่ะ
ข้างธนาคารออมสินค่ะ
ถ้ามาสัตหีบอย่าลืมมาทานแตงร้อนป้าหองนะคะ
ตาน่ากินน่าทานมากจริงนะมีโอกาสลองไปทานกันดูนะครับ